ช่วงนี้ตำรวจเขากวดขันนะเรื่องของรถบรรทุกน้ำหนักเกิน

ทีนี้ไปเจอคันหนึ่งเอ๊ะเล็งแล้วว่าน้ำหนักเกินแน่ฮะ
ตำรวจก็เลยออดจอดข้างทางเดี๋ยวนี้

รถบรรทุกคันนี้ตอนแรกเหมือนจะจอดนะฮะ

แต่ตอนหลังบึงจนควันดำคุณผู้ชมเป็นปฏิบัติการที่ระทึกเหมือนกันนะครับ
ไปไปไปแล้ว ไปไป ทำไมขัด เอาไง เอาไง
อย่างนั้นอะ ฮะ ทำไมขับอย่างนั้นอะ
ขอโทษครับ ฮะ ชนผมอะ จะชนผมอะ ขอโทษครับ เอามือเข้ามาข้างหลัง
โอ้ยพี่บุ๊คข่าวนี้ไงที่เราคุยกันตอนเปิดราย

ที่แรกนึกว่าขนยาเสพติดแล้วเจ้าหน้าที่ไล่ล่า

คือรถเจ้าหน้าที่ดักหน้าก็แล้วนะ

ดักหลังไว้ก็แล้วรถคันนี้บึ่งหนีฮะ
จนกระทั่งมาสิ้นฤทธิ์ตรงข้างถนนแบบนี้
กว่าจะมาถึงจุดที่ตำรวจสามารถควบคุมตัวได้
ก็ระทึกเหมือนกันนะฮะเพราะว่ามันระทึกหลายครั้งให้คุณ

เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลวัดละมุด
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมฮะ
คือตำรวจทางหลวงก็ตรวจเข้มนะฮะ

รถบรรทุกหกล้อต้องต้องสงสัยคันนี้นะครับ
ตำรวจพยายามขับรถแซงขึ้นหน้าเพื่อสกัดให้หยุด
คนขับตอนแรกก็เหมือนจะหยุด
ตอนหลังก็บึ่งเร่งเครื่องจนควันดำอีก
เกือบชนตำรวจ ในจังหวะนี้เออ พยายามจะเบี่ยงซ้ายหลบรถตำรวจคันข้างหน้าและเกือบชนตำรวจเขาไม่ยอมนะ เขาไปดักต่อนะฮะแล้วก็ทีนี้เขา โอ้เนี่ย เนี่ยเกือบชนอะ โอ้ไม่เบี่ยงตัวหลบ โอ้ย
ขับชวัดเฉวียนปาดซ้ายปาดขวาพยายามจะ

บีบทางให้จอดตรงไหลทางให้ได้

ลงมาจากรถแล้วเขาบอกผมขอโทษครับผมขอโทษ
คุณผู้ชมฮะคนขับรายนี้นะฮะชื่อนายพิสิทธิ์อายุห้าสิบสามปีนะครับ
ทีนี้ตำรวจก็ต้องตรวจสอบฮะบรรทุกน้ำหนักเกินไหม

เกินสิถ้าเกิดหนีขนาดเนี้ย ต้องเกิน สิเออ เกินแน่นอนฮะ
เพราะว่าธรรมดารถกฎหมายกำหนดต้องบรรทุกไม่เกิน
ตันใช่ฮะยี่สิบห้าตัน สองหมื่นห้าพัน กิโลกรัม นี่เท่าไหร่
อันนี้ สามหมื่นสองพันสามร้อยสามสิบ กิโลกรัมเกินไป เจ็ดพัน กว่า
เจ้าตัวยอมรับจ๋อยนะฮะผมเนี่ยก็รู้เลยรู้ดี
ว่าบรรทุกมาน้ำหนักเกิน ถึงว่าทำไมดื้อฝืนจะขับหนี ไอ้ที่
ดื้อฝืนเนี่ยเพราะผมอยากหนีเออกลัวถูกจับฮะทีนี้ถามว่า
แทนที่จะโดนหนึ่งข้อหาก็คือบรรทุกน้ำหนักเกินกว่าที่อัตรากฎหมายกำหนดใช่ไหม
กลายเป็นโดนสองข้อหาเลยฮะขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิต
หรือร่างกายของผู้อื่นนี่จังหวะนี้แถมจะชนตำรวจทางหลวงเขาด้วย
อันนี้ก็จะเป็นข้อหาหนักอีกข้อหาเลยนะฮะไปไปขึ้นโรงพักครับไปไปรับโทษนะฮะ ครับ ค่ะ
ต้องสาวไปถึงนี่ด้วยนะ เจ้าของอะ เออนายจ้างอะ อืม นายจ้างอะ อืม นี่แหละกำลังกวาดล้างอยู่นะคะ